วัดดังวัดนี้เขาว่ากันว่าต้องไปกราบไหว้ขอพรกัน
อย่าลืมนะไปถวายเทียนแดงด้วย
ทำยังไงกันบ้างไปตามดูหน่อยค่ะ
ว้าว วัดนี้วัดดังนะคะชื่อวัดอุปคุตค่ะ
นี่นี่ละครังบุภเพ เจ้าต้องมาสั่นแล้ว เออ
และอย่าลืมนะนำเทียนแดงเอามาด้วย
แต่ถ้าไม่ได้เตรียมมาทางวัดเขามีให้มีให้
ดูภาพกันไปแล้วจะเล่าให้คุณผู้ชมฟัง
คือเจ้าของคลิปติ๊กต๊อกนี้เขาตามรอยพี่มดดำคชาพาพาไปมู
พี่มดดำไปที่ไหนไปมูที่ไหนที่นั่นดัง
เออก็ต้องยอมรับนะคะว่า
เวลาคนดังไปที่ไหนปุ๊บที่นั่นก็จะเป็นที่รู้จักมากขึ้น
โดยเฉพาะสายมูด้วยกันเองต้องตามสิคะ
วัดอุปคุฎอยู่ตำบลช้างคลานอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่อะค่ะ
พอเข้าไปในวัดแล้วนะเราจะเจอกับซุ้ม
ซุ้มดอกไม้ทูบเทียนให้เราเตรียมไปไหว้พระอุปคุฎ
แล้วก็ทำบุญตามกำลังศรัทธา
แต่ถ้าใครต้องการบูชาเทียนแดงก็เก้าสิบเก้าบาทนะคะ
พอได้อุปกรณ์แล้วนะเราก็อย่าลืมเขียนชื่อนามสกุล
วันเดือนปีเกิดลงที่เทียนแดง
เขียนเสร็จแล้วให้นำเทียนนั้นไปอธิษฐานกับพระอุปคุต

จะมีคำกล่าวบูชาพระอุปคุฎติดอยู่ทางด้านหน้านะคะ
พอเสร็จเรียบร้อยแล้วก็นำเทียนแดงนี่แหละมาปักด้านหน้าวิหาร
เทียนแดงเขายาวยาว ค่ะ
มันจะได้เหมือนกับมีชีวิตยืนยาวอุดมสมบูรณ์มั่งมีสีสุข
แล้วจะบอกคุณผู้ชมอย่างนี้นะว่าเทียนแดงที่เขาเตรียมไว้เยอะมากนะคะ
แล้วคนที่มาไหว้ก็เยอะมากสังเกตจากเทียนแดงที่มีเอามาปักไว้นั่นแหละใช่ไหม
จากนั้นเสร็จแล้วไปไหนต่อ ไปที่วิหารพระมหาอุปคุฎค่ะ ยังไง
ขึ้นไปสักการะพระมหาอุปคุฎนะคะซึ่งจะให้เตียระคังก่อนสามครั้ง
ปังปังปัง เออมันดังงี้เหรอ
แล้วแต่การตีตีดังกว่านี้ก็จะดังกว่านี้
ตีแรงแล้วพอตีเสร็จนะเดินขึ้นบันไดไป
พอถึงข้างในวิหารกล่าวคำบูชาพระมหาอุปคุฎ
ลงจากวิหารก็ตีอีกสามครั้งเช่นเดียวกัน
อะไรเพลิงรักแล้วสักพักผมเห็นมีระคังพิชิตรักด้วยนะ

ก็ว่ากันไปแล้วส่วนใหญ่ดิบเกี่ยวกับความรักทั้งนั้นเลย
ซึ่งต้องบอกเลยว่าวัดนี้เป็นวัดสายมูในตำนานนะ
ใครมาเชียงใหม่แล้วก็ลองแวะดูสิ

เพราะว่านอกจากจะได้เรื่องของความปังแล้วความโชคดีแล้วยังได้ความเป็นสิริมงคลทางใจเราด้วย
ขอบคุณเจ้าของคลิปนี้นะคะ คุณลาพิชมนถ้าอ่านผิดขออภัยจริงๆค่ะ
ที่เชียงใหม่นะมีโอกาสลองไปกันดู